รู้ว่าจะเป็นดราม่าในวงการตลกหรือเปล่าค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเราเพิ่งเล่าข่าวของพี่นุ้ยเชิญยิ้มไปค่ะ

พรค่ะโพสต์ภาพไอจีหน้าสวยเป็นปกติภาพนี้แหละคุณผู้ชม
แต่มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์หาพี่ตั๊กแบบนี้นะคะ
ดีใจกับป่าเทพยอดขายขนมเปี๊ยะจากวันละพันบาท
หลังจากออกมาพูดปรามดราม่าดารารุ่นใหม่ปจบ.

โอ้โหคุณผู้ชมอยากให้ดูที่พี่ตั๊กสวนกลับนะคะ

พี่เคยนะเอาขนมแกมาหนุนล้อ
โอ้โหการลดไหลได้ดีเชียวลูก

คุณผู้ชมเห็นกันตอนแรกแบบนี้นะคะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะสอบถามพี่ตั๊กค่ะ
ถึงการโต้ตอบกลับชาวเน็ตครั้งนี้นะคะ
พี่ตั๊กก็บอกกับเราแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า

คือมันเป็นมุกตลกคือตลกเขาเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วล่ะค่ะ

คือจริงนะคะพี่ตั๊กเนี่ยบอกว่าจริงแล้ว

แต่ล่าสุดคุณผู้ชมพอไปดูในคอมเมนต์นี้
พี่ตั๊กลบข้อความดังกล่าวออกไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
จากนี้นะคะในโซเชียลมีเดียของพี่ตั๊กนะคะ

แล้วก็ฝากความห่วงใยถึงแฟนคลับทุกคนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนรักและคอยห่วงใยและเข้าใจในตัวพี่ตั๊กค่ะ
ถ้าใครเป็นเอฟซีพี่ตั๊กจะรู้ว่าพี่ตั๊กเป็นคนยังไง
ไม่รักไม่เป็นไรขอแค่แฟนเข้าใจก็พอแล้วนะคะ

บอกแล้วนะพี่ตั๊กบอกเอาไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะนะคะ ชัดเจนนะคะ ชัดเจนไปนะ
สรุปแล้วก็ไม่เกี่ยวนะคะก็เป็นการล้อกันเล่นในแวดวงตลกนะคะ